พูดถึงเรื่องปัญหาฝุ่นควันเนี่ยคุณผู้ชม
คือเราก็ดูในหนังสือพิมพ์ไทยรัฐวันนี้เป็นกรอบเล็กนะคะ
ยันเป็นอำนาจผู้ว่าถ้าวิกฤตเกินสามวัน

มันเกิน เก้าสิบ ไมโครกรัมต่อลูกบาทเมตรเป็นระยะเวลา สาม วัน
อันนี้เป็นอำนาจของทางผู้ว่ากรุงเทพมหานคร

ผู้ว่าทางพลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมือง
ก็มีการออกมาแถลงถึงเรื่องนี้แล้วด้วย
ให้โรงเรียนในสังกัดกรุงเทพมหานครนะคะ
แห่งหยุดการเรียนการสอนเลย

และวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์

เพราะว่าทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษา
ก็มีการออกมาบอกถึงเรื่องนี้เหมือนกัน
มีการแจ้งปิดสถานศึกษาในสังกัดสำนักงาน
คณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานคือของสพนะ
แล้วก็สำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา
รวมถึงสำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมการศึกษาเอกชน
แปลว่าทั้งสามัญทั้งอาชีวะแล้วก็เอกชน
ปิดการเรียนการสอนในวันพรุ่งนี้
และมรืนนี้ สามสิบเอ็ด กับหนึ่งมกราคม เอ่อ หนึ่งกุมภาพันธ์นะคะ
เพื่อเป็นการลดปริมาณของไม่ให้เด็กได้รับผลกระทบจากเรื่องของฝุ่น
แล้วก็เป็นการลดปริมาณของพวกฝุ่นควัน
ที่มาจากรถไปรับส่งนักเรียนนะคะ

ดังนั้นเดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปดูไปตรวจสอบหน่อย
เพราะว่าผู้การตำรวจจราจรกลาง
เขาพาเจ้าหน้าที่ไปเลย ไปหลายหน่วยงานเลยค่ะ
ไปดูรถเมย์ควันดำคือไปที่อู่ของขอสมก.

แล้วก็ไปตรวจดูซิว่ารถแต่ละคันมันปล่อยควันดำหรือเปล่า
เพราะว่าสาเหตุหลักของเจ้า ฝุ่นละออง
ที่มันเกินค่ามาตรฐานมันก็มาจากพวกรถต่างเนี่ยค่ะ
ทีนี้ปรากฏไปตรวจสอบคุณ
มันแตกต่างจากที่ชาวเราเห็นบนท้องถนนยิ่งนัก
ถูกต้องอย่างคุณผู้ชมมาส่งไลน์มาเยอะ
สะพานควายก็ดีตรงไหนก็ดี

ใช่ค่ะเนี่ยแล้ววิธีการตรวจวัดของเขาเนี่ยนะคะ

หลังจากนั้นก็ตรวจวัดใช้เครื่องตรวจควันชนิดทึบแสง
แล้วก็จะต้องตรวจวัดสองครั้งนะคะ
คือค่าของการตรวจทั้งสองครั้งเนี่ยคุณผู้ชม
จะต้องห่างกันไม่เกินห้าเปอร์เซ็นต์
ทีนี้ก็สุ่มตรวจรถเมย์ห้าสายค่ะ

เผื่อคุณผู้ชมเห็นต่างจากรายงานข่าวของเราจะได้แย้งมาเลย
สาย สิบสาม เจ็ดสอง หนึ่งสามหก หนึ่งเก้าห้า แล้วก็สองศูนย์
ตรวจทั้งหมด หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด คันในอู่นี้ค่ะ
ไม่เจอเลยนะว่าคันไหนเนี่ยจะมีควันดำเกินกำหนด
เพราะว่ามีค่าเฉลี่ยอยู่ที่ สิบห้าถึงยี่สิบ

กินเพราะว่าตามมาตรฐานเขาต้องบอกว่า สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ไง
อันนี้เป็นมาตรฐานที่กรมควบคุมมลพิษกำหนด
เดี๋ยวไปฟังเสียงผู้บังคับการตำรวจจราจรที่ตรวจกันหน่อยค่ะ เรามาตรวจที่อู่นี่เราไม่ใช่มาจับผิดนะครับ
ท่านผอนะครับให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีนะครับว่ารถที่ออกไปแต่ละคันของท่านี้มีประมาณห้าสายนะ
ห้าสายที่ผมเช็คมานะครับ แต่เราจะมีทำต่อเนื่องนะครับว่าอู่ไหนที่เป็นรถที่อยู่ในเพจอยู่ในเป้า ถ้าเกินนะเกินกว่าค่ามาตรฐานนะครับท่านผู้บัญชาการเขตท่านบอกอยู่แล้วว่ารถคันนี้จะไม่ออกไปให้บริการประชาชน ถ้าประชาชนไปพบยัง
แต่เวลาท่านถ่ายคลิปมาเนี่ยผมขอนิดนึงว่าขอให้ท่านถ่ายติดควันดำนิดนึง
มันจะได้ชัดเจนนะครับ
แต่บางทีไปถ่ายตอนกลางคืนแต่เขาอาจจะเห็นด้วยตาเปล่าว่าควันดำ
แต่ภาพออกมานั้น ไม่มีควันดำ
นี่ค่ะท่านผู้การตำรวจจราจรก็บอกแบบนี้นะคะ
บอกว่าถ้าเกิดชาวบ้านไปเจอเนี่ยถ่ายคลิปส่งมาให้ผมหน่อยเอาให้แบบชัดเลย
เอาแบบนี้เอาแบบนี้ เออความจริงดิฉันถ่ายได้เลยนะเนี่ย
เมื่อเช้าตอนก่อนดิฉัน หรือที่เราเห็นควันดำมันไม่เกินค่ามาตรฐานเหรอ
ดำขนาดนี้หรือยังไงฮะก็ก็ไม่รู้อะแต่เอาที่แน่คุณผู้ชม
ถ้าไปเจอเนี่ยส่งคลิปแบบนี้ส่งมาให้เลยเพราะว่าทางผู้การตำรวจเนี่ยนะคะครับ
เขาก็ทิ้งท้ายบอกว่าเดี๋ยวคิวต่อไปนะจากคลองเตยแล้วใช่ไหม
จะไปแถวบางกะปิบ้างไปบางนาบ้าง
เพราะว่าพื้นที่สองพื้นที่ตรงนี้ค่ะ
ยังมีคนร้องเรียนเรื่องรถเมย์ที่ปล่อยควันดำเนี่ยมากเหลือเกิน
ไม่ไม่อยากให้ท่านบอกก่อนนะอยากให้ท่านแบบเข้าไปเลยเข้าไปเลย
จะได้สุ่มตรวจแบบไม่ให้ได้ตั้งตัวจะได้รู้
แต่ว่าดิฉันขอให้เบอร์โทรศัพท์สายด่วนของขอสมกไว้นะคะ
ถ้าเกิดว่าไปเจอปั๊บเป็นรถเมย์ควันดำเนี่ย
รีบโทรศัพท์แจ้งเลยนะ ไปแจ้งเลยนะครับ
หวังว่าจะเจอสักคัน นะครับ โอ้ยคุณ